ส่วนกรณีที่เซียนไก่ชื่อดังเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มไก่สอแข้งทองเนี่ย
ถูกแทงเสียชีวิตหน้าผับแห่งหนึ่งที่เมืองสุพรรณบุรีในวันที่ สอง เมษายน
ตอนนี้นะครับมือมีดที่แทงก็เข้ามอบตัว
หลังจากที่ถูกกดดันอย่างหนักครับ
นายอนบพันแตงอายุ สามสิบ ปี ฉายาเป้าบ้านโพที่ผมบอกคือเซียนไก่ชื่อดัง
แล้วก็เจ้าของฟาร์มไก่สอแข้งทองสภาพเสียชีวิตนะครับ
อยู่หมู่เจ็ดตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ถูกแทงเข้าบริเวณหน้าท้องแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คืนเกิดเหตุวันที่สองเมษายนก่อนที่จะเสียชีวิต
อกจากนี้ยังมีคนเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันอีกนะครับ
เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสหน้าผับดังที่สุพรรณบุรีอีกสี่คน
และขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลได้มีกลุ่มเพื่อนแต่ละฝ่ายไปที่โรงพยาบาลหลายสิบคนนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าผับชื่อดังเนี่ย
ตั้งอยู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่ เป้าบ้านโพกับเพื่อนกำลังออกจากผับ
ก่อนมีเรื่องตะลุมบอลกันกับกลุ่มคู่อริ
ล่าสุดนายจิรภาษณผิวนวลอายุ สามสิบ ปี หรือว่าผ่องห้วยกระเจ้า
ซึ่งเป็นมือมีดที่แทงนายอำนบได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี

หลังจากตัวเองก็บาดเจ็บเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็แอบหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
โดยได้เข้ามอบตัวหลังถูกไล่ล่าแล้วก็กดดันอย่างหนักครับ